พาตัวในดอนหมาเป๋าดอนหมาเป๋าเนี่ยที่ไปหลอกนะฮะ
ให้สาวหล่อเนี่ยซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อมอเตอร์ไซค์เสร็จปั๊บนะครับ
ก็จะพาไปข่มขืนพาไปข่มขืนซ้อมเขาซะน่วมเลย
จนผู้หญิงเนี่ยหนีออกมาได้นะครับตำรวจสนราชบุรณะนะครับ
จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนี่คือโฉมหน้าของเขา
ดอนประเสริฐศรีอายุสามสิบเจ็ดปีหรือดอนหมาเป๋านะครับ
ในซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบผู้ต้องหารับสารภาพแหละ
ล่อลวงจริงนะฮะให้ผู้เสียหายมาหาแล้วก็มาทำร้าย
พยายามจะพาไปข่มขืนโดยล่อลวงในการขโมยมือถือของเพื่อน
แล้วมานัดเจอผู้เสียหายแล้วก็พานั่งรถแท็กซี่มาลงที่
ห้องพักในซอยประชาอุทิศสิบเอ็ดแล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกาย
ตำรวจครับนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ห้องเช่าไม่มีชื่ออยู่หัวมุมปากซอยประชาอุทิศสิบเอ็ด
ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีครับแล้วก็คุมตัวกลับไปคุมขังต่อไป
โอ้โหอื้ออึงฮะอื้ออึง คนที่ไปดูด่าทอครับ อืมค่ะ
ตะโกนด่าไประหว่างที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และผู้สื่อข่าวต้องถามว่าคำถามนี้ อยากจะขอโทษผู้เสียหายไหมล่ะ
นะฮะอาดอนตอบว่ายังไง มนุษย์ครับ
โอ้
อยากจะขอโทษอะไรผู้เสียหายบ้างป่ะ ฮะ ว่าไง
ไม่มีคำตอบเหรอคะ ไม่มีคำตอบนะฮะ นี่แหละครับ
ตำรวจแจ้งข้อหานะครับสามข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุ

พาหญิงอื่นไปกระทำอนาจารย์แล้วก็พรากผู้เยาว์
สำหรับนายดอนนี่เคยถูกจำคุกในคดียาเสพติดมาแล้ว
หลายสิบปีนะฮะนะครับจากการตรวจสอบพบว่าข้อมูลพบว่า
เคยมีคดียาเสพติดในท้องที่สพพระประแดงนะฮะ
สนบางขุนเทียนและมีคดีข่มขืนด้วย
ตรวจสอบทะเบียนราชพบว่าไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนครับ
พันธบทเอกพัศพงศ์บุตรไทยท่านผู้กำกับการ
สนราชบุรณะระบุว่า หลังจากผู้ต้องหาถูกจับตัวได้นะครับ
มีผู้เสียหายรายอื่นนะครับมาเลยมาแจ้งว่า
เคยถูกในนี่แหละข่มขืนโอ้นี่แสดงว่าเขาก่อเหตุอย่างโชคโชน อืมค่ะ
ข่มขืนคนที่มาบอกเนี่ยนะครับมาแจ้งเนี่ยที่ซอยรุ่งเรือง
แล้วก็ฝากถึงผู้เสียหายรายอื่นเลยละกันนะครับตอนนี้ คนร้ายถูกจับแล้วนะ
ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายมาชี้ตัวได้มาชี้ตัวเพิ่ม
เป็นผู้เสียหายเพิ่มได้ที่สน.ราชบูรณะครับคุณผู้ชมฮะ
ภัยสังคมจริงนะคะ ครับ